สวัสดีครับยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
สำหรับสภาพอากาศในเมืองไทยของเราในเดือนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนที่น่าจับตามองนะครับ
เพราะว่าตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างต้องเผชิญกับความแปรปวนสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง
ในระยะนี้เองยังอยู่ในห่วงเวลาที่กรมอุตุประกาศเฝ้าระวังอยู่นะครับ
ก็คือตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้า
หลังจากนี้ยังมีเป็นช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังอีก
แต่ว่าจะเป็นช่วงไหนนั้นเดี๋ยวเรามาไล่เลี่ยงกันก่อนนะครับ
อย่างที่ได้เตือนไว้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับปัจจัยหลักเป็นผลพวงมาจากการก่อตัวของแนวร่องฝนนะครับ
มีการลากผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
โดยร่องฝนนี่เองเป็นจุดที่มีฝนตกชุกตกสะสมนานตกต่อเนื่องนะครับ
และตกต่อเนื่องแบบนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติต่าง
นี่คือแนวร่องฝนนะครับตามลูกศรนี้นะครับ
เป็นแนวร่องฝนที่เชื่อมต่อระหว่างห่อมฝนสองหย่อมนะครับ
หนึ่งอยู่ในพม่าอีกหย่อมหนึ่งอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนบน
ประกอบกับมีลักษณะของกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้าสู่พายุแบบนี้
ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่หอบเอาความชื้นจากทะเลครับเข้ามาปกคลุมในเมืองไทย
พายุลูกนี้ไม่ได้เคลื่อนที่เข้าสู่เมืองไทยนะครับเคลื่อนที่แถวโตเกียวแล้วก็เบี่ยงออกมหาสมุทรต่อไป
แต่สิ่งนี้เองเลยครับเป็นสิ่งที่ทำให้ในเมืองไทยของเราเมื่อมีทั้งความชื้นเยอะแบบนี้เข้ามาปะทะกับตามภูเขาต่างๆจึงเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นฝนมากขึ้นในระยะนี้
ส่วนท้องทะเลครับเมื่อมีคลื่นแรงแบบนี้มีกระแสลมแรงแบบนี้ก็ทำให้สถานการณ์คลื่นในบริเวณทะเลอันดามัน
ตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสี่ เมตรนะครับดังนั้นชาวเรือที่ออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวังอย่างที่ได้
เน้นย้ำกันนะครับว่าเรือที่สามารถออกเดินเรือได้จะต้องมีความยาวของลำเรือเป็นสามเท่าของความสูงขึ้นที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ
ดังนั้น สองถึงสี่ เมตร ก็คือเรือจะต้องมีขนาดความยาวของลำเรือเนี่ยนะครับ หก เมตร ไปจนถึง สิบสอง เมตร ขึ้นอยู่กับความสูงของคลื่นที่ต้องเจอในขณะนั้นนะครับ
ดังนั้นเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็พบว่าสถานการณ์ฝนถึงแม้ว่าจะมีการประกาศต่อเนื่องไปจนถึงวันที่เก้านะครับ
แต่ว่าหลังจากวันที่เก้าช่วงเวลาหนึ่งที่น่าจับตามองครับก็คือช่วงหลังวันแม่เป็นต้นไปครับ
ถ้าหากเราดูกราฟิกนี้เนี่ยนะครับจะพบว่าในช่วงที่ผ่านมาฝนเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่อง
ส่วนพายุลูกนี้นี่แหละครับเป็นพายุที่บอกเมื่อสักครู่นี้ไม่ได้เข้าสู่เมืองไทยแล้วก็สลายตัวในช่วงวันที่
ก็จะเป็นช่วงที่หมดบทบาทอิทธิพลกับเมืองไทยของเราพอดีนะครับ
แต่พอหมดพายุลูกนี้แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูกราฟิกต่อไปนะครับจะพบว่าแถวๆบริเวณทะเลระหว่างประเทศไทยกับฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าหย่อมฝนอีกหนึ่งหย่อมเกิดขึ้นนะครับ
ซึ่งตัวนี้เองนะครับก็จะทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีความแรง
จะสังเกตว่าลมเนี่ยนะครับเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วก็เป็นสีส้มแล้วก็จะกลายเป็นสีแดงก่อนที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่บริเวณจีนแผ่นดินใหญ่ต่อไป
ซึ่งช่วงนี้ก็จะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ สิบสอง ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบห้า นะครับ ซึ่งนี่เป็นช่วงวันที่ สิบ นะครับ
แล้วก็ไปดูอีกภาพหนึ่งก็จะเป็นช่วงวันที่ สิบสาม นะครับก็จะพบว่าฝนจะกลับมาชุกอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะบริเวณทางตอนกลางประเทศไทยแล้วก็ตอนบนของประเทศไทยนะครับ
นี่คือสิ่งที่มาย้ำเตือนกันเพื่อที่จะวางแผนได้อย่างถูกต้องนะครับลดความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สิน
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ